เพราะว่าหกโมงเย็นคือปิดประตูแล้วนะคะ

เชื่อว่าทุกคนตอนเด็กต้องเคยไปเที่ยวเขาดิน
มีภาพมาเปรียบเทียบสมัยเราเด็กหน้าตาเป็นยังไง
ตอนไปเที่ยวเขาดินล่าสุดเป็นยังไงบ้างก็เนี่ยค่ะ

บางคนไปรอกันตั้งแต่ยังไม่เปิด
ไปกันตั้งแต่เช้าวันนี้ก็ปิดหกโมงเย็น
ก็ต้องยอมรับว่าเปิดมานานแต่ก็

ด้วยปริมาณของการพัฒนาของพื้นที่จำนวนสัตว์หรือว่าส่วนการแสดงเนี่ย
พื้นที่มันก็เลยอาจจะคับแคบไปหน่อย
เพราะว่า แปดสิบ ปีย้อนกลับไปตรงนี้มันอาจจะดูใหญ่แล้ว
แต่ว่าณปัจจุบันนี้อาจจะคับแคบไปหน่อย
สำหรับสัตว์ต่างที่อยู่ในสวนสัตว์นะคะ
เราก็เลยให้นักข่าวเราไปลงพื้นที่ไปดูหน่อย
นะคะอย่างที่บอกว่าป้ายบ๊ายบายแปดสิบปีเขาดินเนี่ย
ก็ติดอยู่ที่ประตูหนึ่งหรือว่าประตูสวนจิตนะคะ
ส่วนที่บริเวณซุ้มขายสินค้าที่ระลึก

เสื้อยืด แปดสิบ ปีสวนสัตว์ดุสิตขายหมดเกลี้ยงเลย

สมุดบันทึกสแตมนักท่องเที่ยวก็ซื้อกันหมดเช่นเดียวกันนะคะ

สินค้าเหล่านี้ไม่มีการผลิตเพิ่มแล้วนะคุณผู้ชม

ได้รับความสนใจจากประชาชนและนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก
พอเขาดินหรือว่าสวนสัตวศิษฐ์จะปิดตัวลงในวันนี้

ผู้มนุยการสวนสัตว์ดุสิตค่ะนายพิทักษ์อุ่นซ้อนบอกว่า

หลายร้อยใบเลยนักท่องเที่ยวมาแห่ซื้อเก็บไว้
แล้วก็บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้หนึ่งตุลาคม

ชนิด หนึ่งพันแปดสิบแปด ตัว ก็จะทยอยออกไปเรื่อย
รับว่าสิ่งที่เป็นห่วงก็คือการขนย้ายแม่มะลิอะค่ะ
ปีแล้วอายุเยอะแล้วไงก็เป็นห่วงนะคะ
ส่วนยีราฟบิลลาเดนอายุ สิบห้า ปี สูงกว่า ห้า เมตรน่ะอืม
พอเคลื่อนย้ายเขามันอาจจะยากนะ

รู้สึกใจหายเหมือนกันท่านผอสวนสัตว์ดุสิตบอกนะคะ
แต่ก็ดีใจที่สัตว์เหล่านี้จะได้ไปอยู่ในพื้นที่ที่กว้างขวางมากขึ้น

เพราะว่าสวนสัตวศิษฐ์ถามว่าขยายพื้นที่ได้อีกไหม
ขยายไม่ได้แล้วไงตรงนั้นน่ะนะคะ

แต่ที่ใหม่ที่คลองหก
คลองหกปฐุมธานีสามร้อยกว่าไร่ใหญ่กว่าเขาดินณปัจจุบันนี้เนี่ยสามเท่า

ฝ่ายบำรุงสัตว์ค่ะนายสมพงศ์สวัสดิ์นำ
ซึ่งเป็นคนที่เลี้ยงแม่มะลิฮิโปวัยห้าสิบสองเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าแม่มะลิอายุเยอะแล้วส่วนใหญ่จะนอน
เจ้าหน้าที่กับสัตวแพทย์เคยเคลื่อนย้ายมาแล้วหลายครั้ง
เนื่องจากแม่มะลิอายุมากเชื่องช้าตอนนี้ก็เลยเตรียมเส้นทาง
เพื่อให้แม่มะลิเดินออกจากตัวบ่อด้วยตัวเองนะ

ก็จะใช้อาหารล่อให้เดินเอง
ค่อยเดินค่อยเดินไปขึ้นรถบรรทุกสิบแปดล้อค่ะ
ซึ่งก็น่าจะใช้เวลามากพอสมควรนะคะ
มันก็นะเราเคยอยู่เคยเลี้ยงก็มีบ้าง
แต่ว่า มะลิไปอยู่เขาเขียวหรือว่าสวนสัตว์ใหม่ที่จะเปิดเนี่ย
สัตว์จะได้อยู่อย่างสุขสบายแล้วมีการเพาะขยายพันธุ์ได้ดีครับ

คือเราเป็นพนักงานเลี้ยงสัตว์นะเราก็ต้องตามสัตว์ของเราไป

คือที่พี่สมพงศ์บอกว่าแม่มะลิไปอยู่เขาเขียวเนี่ย
คือช่วงแรกเขาจะเอาไปฝากไว้ที่เขาเขียวจังหวัดชนบุรีก่อน

เพราะว่าสถานที่แห่งใหม่เนี่ยต้องรอการต่อก่อสร้างก่อนนะฮะ
เสร็จเมื่อไหร่ก็คงจะย้ายสัตว์ที่ย้ายกลับมาได้ก็มาอยู่ที่เขาดินแห่งใหม่
ใช่ตอนนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ
ส่วนนักท่องเที่ยวที่ไปส่งท้ายอำลาเขาดินวันสุดท้าย

เพราะว่าตรงนี้เดินทางไปค่อนข้างสะดวก
ถ้าย้ายใหม่อาจจะไกลหน่อยแต่ก็เชื่อว่าสัตว์ก็จะได้อยู่ในสถานที่ที่สะดวกสบายกว้างขวางมากยิ่งขึ้นค่ะ
รู้สึกตกใจเหมือนกันครับคือไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะครับ
เราไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรยังไงนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ต่อไปอาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรที่ดีขึ้นกว่านี้
นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะพนักงานสวนสัตว์ดุสิตกว่ายี่สิบคน

ก็ออกมายืนส่งนักท่องเที่ยวขอบคุณที่สนับสนุนและให้กำลังใจ
เหล่าพนักงานสวนสัตว์ดุสิตปิดทำการ สิบแปด นาฬิกาค่ะ
นายพิทักษ์อุ่นซ้อนผู้มนุยการสวนสัตว์ดุสิต
เป็นคนดึงประตูสวนสัตว์นี่ ปิดป้ายปิดทำการด้วยตัวเอง นี่ไง
แล้วก็กล่าวขอบคุณนะคะฝากถึงนักท่องเที่ยวด้วยว่า
ให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบของสวนสัตว์อย่างเคร่งครัด
แล้วพบกันใหม่ที่สวนสัตว์แห่งใหม่นะคะที่คลองหกปทุมธานีค่ะ
ก็ใจหายเหมือนกันนะ แต่อีกอารมณ์หนึ่งมันก็รู้สึก ใช่ค่ะ
ก็ดีใจแทนสัตว์ทั้งหลายหรือว่าคนที่ไปเที่ยวชม
ในอนาคตว่าจะได้ไปเจอกับสถานที่ที่กว้างขวางขึ้น
แต่พอจังหวะดึงประตูปิดอย่างนี้ไงมันก็ใจหายจริงนะ
อ่าก็ใจหายตามการเวลาของเราแหละเราอายุมากเท่าไหร่
แล้วก็ใจหายมากขนาดนั้นเพราะว่าเราก็จะรู้จักมาเยอะรู้จักมานาน
ใช่ค่ะจริงค่ะ ครับ